ครั้งนั้นน่ะเธอ พูดแล้วไม่ฟังอะ เฮ้ยพึบเสียหลักฮะ พุ่งเข้าบ้านเลย เออเออ แล้วก็แบบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่อย่างเงี้ย แล้ว โอ้โฮ เออโอ้โฮ
เหินมาแต่ไกลคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูทางขวานะ นี่โอ้โหกระเด้งมาเลยฮะ
ตรงนี้คือริมถนนสาย สามสองสี่ห้า ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ ห้าทุ่ม
คืนวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด พฤศจิกายน
พอพุ่งเข้าบ้านไปคนที่นอนอยู่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ตกใจดิครับ
ตอนนั้นกำลังจะนอนเลย ตื่นออกมาดูวิ่งออกมาดูครับ
มาเจอกระบะสีขาวจอดแล้วจอดอยู่มุดเข้าบ้านของชาวบ้าน
แล้วคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายมากับแฟนสาวครับแต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
นี่ตรงนี้เลยแต่ว่าทรัพย์สินในบ้านมีอะไรกันศาสตร์ด้วย
คือไปหมดเลย กระถางต้นไม้รถยนต์โอ้โหโดนแรงแรงชนเข้าไปเนี่ยนะเสียหายราบไปหน้ากลองเลย
คนขับรถครับผู้ชายเนี่ยบอกว่าอ๋อระหว่างทางผมทะเลาะกับแฟน
ก็ยื้อแย่งพวงมาลัยกันรถก็เลยเสียหลักครับพุ่งชนเข้าบ้านเนี่ย
บึ้ม ชนเข้ามาในบ้านเลยได้ยินเสียงเลยครับก็พบว่ากระบะสีขาวมาจอดใน
บ้านแล้วเฮ้ยรถใครรถบ้านตาก็ไม่ใช่พอมองไปหน้าบ้านทุกอย่างแหลกหมดเลย
โชคดีว่ารถไม่พุ่งเข้าห้องนอนตาไม่งั้นโอ้ตาไม่ได้อยู่ถึงอายุเจ็ดสิบสามแล้ว
หลังเกิดเหตุครับตำรวจสภปลวกแดงก็เชิญคนขับเนี่ยไปไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
แล้วก็ให้คุณเจ้าของบ้านเนี่ยคุณตาอุดมเนี่ยนะ
ของที่บ้านด้วยว่ามีอะไรเสียหายคนขับกระบะจะได้ชดใช้นะฮะ ครับ ทะเลาะกันจอดครับ
เป็นคู่รักกันทะเลาะกันให้จอดรถ
มันจะมีอยู่สองอย่างไม่แย่งพวงมาลัยก็เปิดประตูรถกระโดด

ถึงจังหวะนั้นน่ะมันด้วยอารมณ์คนสองคนอะเนาะ